คือวาระของสภาชุดนี้สิ้นเดือนมีนาคม
ไปร่วมพักใหม่ก็มีนะฮะหรือว่าเหตุผลต่างก็มี
วันนี้มีสอสอที่มา รายงาน ตัวเพิ่มเติม นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ลำดับราย ชื่อและเว
ในการเลื่อนลำดับบัญชีรายชื่อขึ้นมานะฮะ
ก็คือคุณสุรบทหลีกภัย
หรือว่าคุณปลื้ม ปลื้มลูกของคุณชวนนี่นะ
ปลื้มลูกชายของคุณชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนราษดรนะฮะ
แล้วก็คุณชำนิศักดิเศษด้วยนะครับ
นี่ขวามือคุณชำนิศักดิเศษนะครับ

ของพักประชาธิปัตย์นะครับวันนี้มีรายงานเพิ่มเติมสี่คนนะครับ
ส่วนการประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้วันพฤหัสบดี
จะเป็นเรื่องของการตั้งกระทู้ถามสดและกระทู้ถามทั่วไป
ที่ทางสอสอเขาจะถามไปยังคอรมอรัฐมนตรีหรือว่านายกหรือว่ารัฐบาลนะครับ
คุณสุประชัยโพสุรองประธานสภาคนที่สองที่ทำหน้าที่การประชุม
ก็เลยให้ผู้ที่ตั้งกระทู้ถามเนี่ยนะได้ถามไปเลย
แม้จะไม่มีรัฐมนตรีมา ตอบ นะครับ อย่างคุณ รังสิมันต์โรม สสพรรคก้าวไกล น้องตะวันและน้องแบ มที่จะเสียชีวิตจากการประท้วง
คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสพักเพื่อไทย
วันที่ ผมค่อนข้าง เสียดาย มากๆครับ คุณสิริ พงศ์อัง คสกุล เกียรติของพรรคภูมิใจไทย
ที่ตั้งกระทู้ถามกันเนี่ยก็เลยให้กระทู้ถามทิพย์กันไปก่อน
คุณรังสิมันโรมจากพรรคก้าวไกล ตั้งกระทู้ถามนาย รัฐมนตรีนะครับ จากประเทศไทยกันมากซึ่งจริง ๆ วันนี้
เรื่องแก๊งอาธิกรรมข้ามชาติและการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่ไม่เป็นธรรม
แล้วก็เรื่องกลุ่มทุนจีนสีเทา ที่อาจผัวพันไปถึงหลานชายของนายก
ไปตรวจสอบไม่ไปแตะต้องเรื่องนี้เลย คุณจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพพรรคเพื่อไทย
มาตั้งโชว์ที่หน้าที่นั่งด้วย เพราะว่าตั้งกระทู้ถามนายกไปแล้ว
แล้วบิ๊กตู่ไม่มาตอบก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นตั้งกระทู้ถามทิพย์ก็แล้วกัน นะฮะ ค่ะ
อำนวยความสะดวกเนี่ย เอาเข้าหลวงหรือเปล่า หรือเอาไปที่ไหน

ท่านทราบไหมครับว่าใช้เงินซื้อเท่าไหร่

การท่องเที่ยวใช้บริษัทเอกชนไป
มันเป็นอั้งยี่มาเฟียสีเทา
หลังจากนั้นพอตั้งกระทู้ถามอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมเนี่ย มีการเสนอให้นับองค์ประชุมวันนี้นะฮะ และวันนี้สภาล่มอีกแล้ว สสขาดประชุมไปใช่ค่ะ อืม